ไปหาของกินอร่อยกันดีกว่า

ช่วงของตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารไทยสไตล์พื้นบ้าน
ที่จังหวัดชนบุรีมีความเป็นซีฟู้ดนิดด้วย

ร้านนี้อร่อยแน่นอนติดตามกันเลยในช่วงของ ตลอด กินตลอดกินสนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Highlander.
รุ่นพิเศษ สเทล คุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้เราเดินทางมาถึงที่จังหวัดชลบุรี
มาพร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ

บริเวณที่ผมยืนอยู่นี่นะครับเป็นสะพานเรียบทะเลชนบุรี
เป็นจุดที่สามารถเดินรับลมทะเลชมวิวสวยได้อย่างสบายอกสบายใจ
ใครที่อยากจะมาหาจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินพร้อมกับวิวสวยก็มากันได้ครับ
ส่วนตัวผมนั้นวันนี้เดินชมวิวจนสบายจิตสบายใจอิ่มวิวแต่ยังหิวท้อง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปหาอะไรอร่อยทานกันในช่วงของตลอดกิน
ติดตามกันเลยในตลอดกินวันนี้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับกับร้านอาหารคุณหญิงครับ
เดี๋ยวจะไปติดตามความอร่อยกัน
เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของร้านคนสวยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ

เจ้าของร้านคุณหญิงนะ เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ถ้าจริง ๆ แล้วเปิดมา หกสิบ ปีแล้ว หกสิบ

ก่อนหน้านี้จริงทำเป็นข้าวแกงนะคะ
ตรงนี้เราจริงมันเป็นที่ของที่บ้านอยู่แล้ว
เราก็เห็นทำเลว่าตรงนี้มันทำเลน่าจะโอเค
ครับอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือวิว
โอ้โหสวยงามมากเพราะว่ามาตั้งอยู่ใจกลางของป่าชายเลนเลย

แล้วสไตล์ร้านของเราเนี่ยอาหารของเรา

ราคาไม่แพงอันนี้ยืนยันคอนเฟิร์มโดยพี่ปลานะเจ้าของร้านนะครับ
ถ้ามาที่ร้านนี้แล้วไม่สั่งมาลองลิ้มชิมรสมาไม่ถึงร้านนี้แน่
เห็นบอกว่าเมนูแกงไตปลาเนี่ยมีตำนานด้วยนะ
ใช่ขึ้นชื่อเลยคนต่อคิวซื้อกัน

เหนือจากนี้ก็ยังมีอีกหลายเมนูเยอะอย่างเช่นเมนูนี้

แล้วนี่แกงส้มนี่โอ้โหขาดไม่ได้เลยนะ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวเราจะได้ทานกันนะ
แล้วจะลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงครับ
อย่ารอช้ากินกันเลยดีกว่านะฮะอย่างแรก
เชิญเลยค่ะคุณปลาบอกว่าห้ามพลาดโอ้

คือมันเผ็ดเครื่องแกงเขาให้มันรสชาติกลมกล่อม
ก็ตัวเนื้อปลาเนี่ยอร่อยมาก

พอเราเผ็ดแล้ว ควรจะสั่งหวานมาด้วย มีกรอบชาววัง

ลมมันเหมือนกับผัดไทยนิดเพราะมันมีความเปรี้ยวหวาน

นูต่อไปนะฮะอีกหนึ่งเมนูน้ำพริกลงเรือ
เอาช้อนตักลงไปในตัวน้ำพริกเมื่อสักครู่มันจะกรอบ
ใช่มันจะมีปลาดุกทอดกรอบอยู่ในนั้นผสมเข้าไปด้วย
แต่เนี่ยเดี๋ยวลองทานคู่กับแตงกวาเบสิกเบสิกทานเข้าไปก่อนครับ
รสชาติของน้ำพริกลงเรือมันเข้มข้นมันเปรี้ยวหวานเค็ม
ลองเมนูต้มกันบ้างอยากให้ลองทานนี้ดูต้มส้มปลาทู
มีความเปรี้ยวแล้วก็มีความเข้มข้นที่หอมพอดี

พี่ปลาครับนี่คือ แกงส้มปลาช่อนค่ะ
อืม รสชาติมันเข้มข้นนะสัมผัสแรกได้คือมันเปรี้ยวนำมาเลย
แล้วมันมีความหอมแล้วก็มีความเผ็ด
สงสัยแล้วใช่ไหมว่าจะมาเนี่ยนะจุดสังเกตของร้านเป็นยังไง

ถ้ามาจากมันจะมีสะพานตัดใหม่อะนะคะ ขับเข้ามาตรงสนามเทนนิสของจังหวัดชลบุรีอะค่ะ ครับ
จะอยู่ในซอยสนามเทนนิสจังหวัด ค่ะอ๋ออะ
สังเกตกันไม่ยากคุณผู้ชมครับแต่ถ้ามาไม่ถูกจริงนะ
ก็โทรมาสอบถามเส้นทางคุณป๊าครับช่วยบอกหมายเลขโทรศัพท์หน่อยครับ
เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เก้า สาม หก ห้า เก้า ค่ะ อ่า
นี่แหละแล้วพูดถึงว่าร้านของเราเนี่ยเปิดวันไหนอะไรบ้างเอ่ย
เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสี่ทุ่มค่ะ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณปลามากนะครับที่ให้โอกาสกับทางช่วงตลอดกิน
ในรายการตลอดข่าวของเราเดินทางมากินกันถึงที่มาชิมแล้วว่าอร่อยจริง
สัปดาห์หน้านะครับในช่วงของตลอดกินผมและรถคู่ใจของผม